ไปต่อที่อีกหนึ่งข่าวแล้วกันนะคะ

สำหรับประเด็นเรื่องกัปตันชลทรค่ะ
ล่าสุดคุณผู้ชมค่ะกัปตันนั้นได้ออกสื่อแล้วนะจ๊ะ
หลังจากที่มีการฟ้องร้องประกาศฟ้องร้องของอดีตแฟนสาวมิ้ง

โดยเจ้าตัวค่ะได้โพสต์ข้อความยาวเหยียดเลย
สรุปก็คือตัวเองเสียใจกับสิ่งที่ได้ทำลงไป
เรื่องนี้จะเป็นบทเรียนครั้งสำคัญในชีวิต
แล้วก็ขอใช้พื้นที่ตรงนี้ขอโทษแฟนคลับ
แล้วก็ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องทุกคนอีกครั้ง
ส่วนที่มีเสียงวิภาควิจารณ์การดำเนินคดีฝ่ายหญิงนั้นนะคะ
ไม่ได้มีเจตนาให้ใครต้องได้รับโทษถึงขั้นเข้าคุก
หรือต้องการเรียกร้องค่าเสียหายใดนะ

ซึ่งตัวเองเชื่อมั่นในกระบวนการยุติธรรมนะ

ยุติเรื่องนี้อย่างเป็นธรรมได้ค่ะ
หากสารตัดสินว่าตัวเองนั้นก็เป็นฝ่ายผิดนะ
เขาเองก็ยินดีรับผลจากการกระทำนั้นเช่นกันค่ะ
อันนี้ที่เราสรุปมาให้ฟังกันนะคะ
แล้วก็เมื่อเรื่องเข้าสู่กระบวนการทางยุติธรรมแล้วนะคะ
ตัวเองแล้วก็ครอบครัวค่ะรวมถึงทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้อง
ขออนุญาตไม่ตอบคำถามใดในเรื่องของคดีความ
เพื่อไม่ให้เป็นการก้าวล่วงอำนาจศาลในการพิสูจน์หาความจริงค่ะ
แล้วก็ทิ้งท้ายด้วยนะคะการขอบคุณต้นสังกัด
แฟนคลับแล้วก็สื่อมวลชนที่ส่งกำลังใจมาให้ตลอดด้วยค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ก็ในทวิตเตอร์นะคะแฟนก็ได้รวบรวมมา

ของคุณมิ้งเองเนี่ยไม่มีความเคลื่อนไหว
ทิ้งท้ายเอาไว้ว่าใครไม่ลืมมิ้งขอลืม

แต่ว่าตอนนี้ดูเหมือนว่าเธอจะไม่สามารถกลับไปใช้ชีวิตตามเดิมได้

ก็ต้องรอดูนะคะว่าขั้นตอนตามกฎหมาย
จะสามารถให้ความยุติธรรมกับทั้งสองฝ่ายได้หรือไม่